นาฬิกายี่สิบแปดนาทีตั้งแต่เปิดประเทศมานะครับ
เรื่องของแรงงานต่างด้าวทะลักเข้ามาทุกวัน
เพราะว่าทุกอย่างกำลังจะเปิดทุกอย่างกำลังต้องใช้แรงงาน
ซึ่งบางอย่างหลายอย่างคนไทยไม่ทำ ค่ะ
วันนี้ปฏิบัติการของกองกำลังสุรสีครับ
ล้อมจับแรงงานข้ามชาติได้ร้อยเอ็ดคนฮะ
นี่ที่เดียวจุดเดียวนะที่หลบหนีเข้าเมืองครับ
พบว่ามันเป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับนายมานะภูพระยาครับ
แล้วแต่ละคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมคุณพระพรนะครับ
เขาต้องกำเงินมาให้ในหน้าเนี่ยสองหมื่นห้า
นี่มาด้วยกันมาคราวเดียวกันที่เดียวกันเลย

เพราะที่อื่นยังมีอีกหลายจุดที่เดินข้ามได้ ค่ะ
เขากำเงินมาให้ในหน้า
นี่แหละครับมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวนะครับ
หนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยใช้เส้นทางเดินข้ามผ่านช่องทางธรรมชาติ
บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้เนี่ยมาทางนี้อย่างต่อเนื่อง
พลตรีบรรยงทองน่วม ท่านผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรีนะครับ
สั่งให้สนที่กำลังเลยเฝ้าระวังป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดทุกรูปแบบ
โดยเฉพาะการลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย
กำลังนี่นะฮะลงพื้นที่ไปครับลาดตระเวนบริเวณไร่สับปะรดเห็นไหมฮะทหารนั่งอยู่ในไร่สับปะรดน่ะ
แล้วแรงงานนั่งเรียงแถวหน้ากระดานสองแถวอยู่
นี่คือบ้านกระทะทองอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
จับกลุ่มผู้กระทำความผิดลักลอบเข้าประเทศ
แล้วก็ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกาญจนบุรี
ตามมาตรการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ ร้อยเอ็ด ราย
เป็นชาย ห้าสิบแปด รายหญิง สี่สิบสาม รายครับ
จากการสอบถามแรงงานที่หลบหนีเข้าเมืองพวกนี้นะฮะ
ก็ถามว่ามาจากไหนเขาบอกมาจากจังหวัดเมาะลำไย
จังหวัดพะโค จังหวัดเย จังหวัดอิรวดี ฝั่งโน้น
จะไปทำงานที่ไหนเขาบอกว่าจะไปสมุทรสาคร
บางส่วนไปปฐุมธานีบางส่วนไปสมุทรประการเห็นไหมครับ
เป็นจังหวัดที่ต้องการแรงงานต่างด้าวทั้งนั้นเลย
แล้วจ่ายเงินให้ใครไหมอ๋อจ่ายให้ในหน้าเดี๋ยวไปถึงปลายทางจ่ายคนละสองหมื่นห้า ค่ะ
โอ้โหสองหมื่นห้ามีรายงานว่าแรงงานกลุ่มนี้นะครับ
เป็นแรงงานที่เครือข่ายมานะภรรยาเนี่ย
ที่เขากว้างขวางในพื้นที่ฝั่งนู้นเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับการส่งแรงงานผิดกฎหมายแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงติดตามอยู่ครับ
เห็นแล้วก็แบบว่า ย้อนไปถึงตอนที่โควิดระลอกสองนะคุณณัฐพงศ์ก็มาจากสาเหตุนี้แหละ
ลักลอบเข้ามาแล้วก็ไม่ได้มีการตรวจกันนะคะเนี่ยค่ะก็อันนี้แสดงว่าเริ่มกลับมาอีกแล้วนะคะ